ท่านผู้ชมครับ ดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะก็เรื่องของเมียหลวงเมียน้อยมันก็เจอกันหลายคู่หลายกรณีนะ แต่กรณีนี้เนี่ยนี่อันนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับคือฝั่งเมียหลวงเนี่ยเขาจับได้ว่าสามีมีเมียน้อยนะเขาก็เลยให้เลือกอยู่สามข้อเป็นช้อยให้เลือกเลยนะ ข้อหนึ่งคือมาตบกันใหม่อีกรอบหนึ่งเป็นนัดล้างตาเอืม ค่ะ พราะเคยตบกันไปรอบหนึ่งแล้ว ข้อสองค่ะ
ยอมรับผิดเดี๋ยวฟ้อง เดี๋ยวจะฟ้องเลย ข้อสามหรือไม่ก็เนี่ยผัวกับเมียน้อยเนี่ยต้องยกขันห้ามากราบขอโทษเธอที่เป็นเมียหลวง ไม่มีเขาเลือกข้อสามนะ อ่าไปดูนะฮะ อืม ค่ะ ไม่มีถูกทุกข้อ อ๋อ มึงเว้า
คนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะทีเดียว นะบางคนก็บอกว่าโอ้โหเมียหลวงนี่ เด็ดเดี่ยวกล้าตัดสินใจใจเด็ดจริงๆอ่าบางคนก็บอกทำไมไม่ฟ้องเขาล่ะเออทำไมไม่เอาแบบตามกฎหมายล่ะนี่ฮะ หลายคนก็เข้าไปคอมเมนต์นะฮะท่านผู้ชมครับทีนี้ทางเจ้าของคลิปเขาก็เลยโพสต์ชี้แจงนะครับบอกว่านี่เป็นข้อตกลงนะฮะ นี่ที่เธออธิบายเอาไว้นะครับยาวเหยียดเลย บอกมาอธิบาย

ว่าไม่ผิดกันเนี่ย เขาจะฟ้องนะ ต้องยอมให้เขาฟ้องนะ ในฐานะที่เขาเป็นเมียหลวงถูกต้องนะฮะหรือไม่ก็ข้อสาม ยอมรับผิดซะถือขันห้ามาขอขมานี่ฮะทั้งผัวทั้งเมียน้อยต้องมาสุดท้ายเขาเลือกข้อสามนะครับ ทุกผู้ชมครับเราได้คุยกับทาง เมียหลวงท่านนี้นะฮะเธอบอกว่าอย่างนี้ฮะเธอจับได้ว่าสามีแอบมีผู้หญิงอีกคนนึง

ความสัมพันธ์แบบแยกย้ายกันไปทางฝั่งสามีเขาเลือกไปอยู่กับเมียน้อยจากนั้นเธอก็ขนข้าวขนของกลับไปอยู่ที่บ้านของตัวเอง
ระหว่างนั้นนะฮะ สามีก็ยังไลน์มาหาส่งข้อความมาบอกว่าถ้าลูกคลอดเมื่อไหร่เนี่ยขอไปดูหน้าลูกหน่อยได้ไหม
แต่เธอบอกไม่ได้ ถ้าจบแล้วให้มันจบไปเลย นะแล้วเธอไม่ได้ต้องการเงินแม้แต่บาทเดียวจากอดีตสามีด้วยไม่ได้ต้องการเงินค่าฟ้องร้องอะไรจากอดีตเมียน้อยจากเมียน้อยด้วย ก็เลยไม่ได้ฟ้องอยากได้ศักดิ์ศรีคืนมากกว่า ตัวเธอเนี่ยเธอบอกเธอเลี้ยงลูกได้นะ วันนี้เธอเข้มแข็งมากพอแล้วด้วยนะครับขอตัดขาดกับผู้ชายคนนี้ไม่ให้ติดต่อลูกเลยไม่ขอค่าเลี้ยงดูอะไรด้วยเธอยืนด้วยขาของตัวเองได้
ส่วนลูกคนนี้เนี่ยเกิดจากความรักของเธอเพียงคนเดียวเท่านั้น
ก็เลยเป็นเรื่องเป็นราว ถามว่ารู้สึกยังไงมันก็ มันแทบไม่รู้สึกแล้วค่ะ เพราะว่าเราเหมือนเราตัดได้แล้ว แต่เพียงแค่ว่าเราแค่ทวงศักดิ์ศรีเราคืนที่เขามาเหยียบณตอนนั้นค่ะ วันนั้นได้มีการพูดคุยอะไรกันไหมคะ วันที่เขามาขอขมาเนี่ย ไม่ค่ะ เขาก็มีแต่แบบขอโทษ ขอโทษที่ทำชั่ว กับเราแค่นี้ค่ะ ผู้หญิงก็ไม่พูดอะไร
อ่าตอนนี้เธอบอกเธอเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้ว

เลิกกับอดีตสามีไปเรียบร้อยนะฮะปล่อยเขาไปตามทาง ส่วนลูกสาวที่ตอนนั้นอยู่ในท้องแปดเดือนนะนะที่ว่าจับได้แล้วก็ต้องเนี่ยฮะตอนหลังให้มากราบขอเข้ามายกขันห้ากันเนี่ยจะได้ไม่ฟ้องเนี่ย ตั้งชื่อว่าน้องมาเฟีย อ่าเธอบอกให้ชื่อน้องมาเฟียเลยเพราะตอนที่อุ้มท้องอยู่เนี่ยจับได้ว่าอดีตสามีนออืม กใจถึงขั้นเธอบุกไป
ตบเมียน้อยตอนที่มีลูกอยู่ในท้องมารอบนึง แล้ว นี่ฮะ อ่าเรื่องราวตรงนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นทางออกที่ ที่จะดีสำหรับทุกฝ่ายหรือเปล่าแต่ว่าทางทางฝั่งสามคนครอบครัวนี้ เอาไม่ใช่ครอบครัวดิ อดีตสามีกับ อดีตภรรยาเนี่ยเขาเลือกวิธีนี้กัน ค่ะ อืมก็แยก กันแล้ว อืมค่ะ